คุณครูวันนี้อยากให้คุณครูมาสอนร้องเพลงหน่อยครับ
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจ
หนูไม่เรียนร้องเพลงหนูอยากเรียนเต้นมากกว่า หงฟ้า ไม่
บอกใคร
ว ฟังรางไปพร้อมกัน
ฟังรางไปพร้อมกัน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เชี่ยวมาก เฮ้ย ว้าวแม่
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ในยกที่แล้วน้องซีซ่าใช้เพลงมอเตอร์
ทำหล่นมาคว้าคะแนนจากกรรมการไปได้ทำให้ทีมสุภาพบุรุษสุดซ่า
มีคะแนนนำทิ้งห่างไปเป็นสิบหกต่อสิบสองคะแนน
โอกาสเดียวที่ทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยวจะตีตื้นขึ้นมาได้คือ
ต้องมีกรรมการมอบสิทธิ์ยกกำลังซ่าให้
มาลุ้นกันว่าวันนี้จะมีใครใช้สิทธิ์หรือไม่
มาชมกันต่อเลยครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้ในร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับ
มีการแข่งขันก็ต้องมีคณะกรรมการนะครับ
ตอนนี้รอพบกับคุณผู้ชมอยู่แล้วครับ

สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า

ได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
พร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังถึงสี่คะแนน

น้องตีนานะครับเลือกเพลงหงฟ้านะครับ
เพลงนี้โอ้โหสำหรับส่วนตัวพี่แซคนะครับ
ถือว่าเพลงนี้ร้องยากมากแล้วก็เวลาเสียงสูงก็

น้องตีนามีเทคนิคยังไงสำหรับร้องเพลงนี้ครับ
ก็ถ้าเป็นลูกคอนะคะ หนูก็จะทำคอข
แบบนี้ค่ะหงฟ้า
เฮ้ย ของฟ้าโอ้โห คอเคล็ดเลยครับท่านผู้ชมครับ
เออถือว่าเป็นเทคนิคของน้องนะครับสุดยอดมากๆครับผม
น้องวินนี่นะครับเลือกเพลงตราบทุลีดินนะครับ
ของพี่ปู่จานลองไมค์นะครับน้องวินนี่ร้องทันเหรอครับท่อนเล็บครับ
ได้ทันครับ ลองขอสักท่อนหน่อยครับ
เริ่มจากเราสองแล้วมันเริ่มจากคนสองคนมีกรรมเทพสองตน
ตรงท่อนร้องต้องมีความกระชับแล้วก็มีความชัดเจน
ในแต่ละคำที่เราจะพูดออกมานะครับผม
นี่เทคนิคง่ายๆเลยสำหรับเพลงแรป
พร้อมกันหรือยังครับ พร้อมยังครับ พร้อมแล้วลุยไปเย้ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วครับตินากับ

ครับ จะเป็นศึกนะครับ แล้วยกนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับลูก
ลูกทุ่งสำเนียงลิเกครับผม

เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่แซค ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่ไม่รบกวนหนูละ ครับ ครับ

เห็นใจผมนะครับ ครับผมขอบคุณครับ ใช่ลูก
ขอบคุณพี่แซคชุมแพรครับ
รอบที่สามยกที่หกเริ่ม
ตินาลูก ในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยเด็กคนนี้ไม่ปล่อยเวลาว่าง ค่ะ
ให้อยู่เฉยเปล่าปรี้หนูทำอะไร?
ก็บางทีก็ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านค่ะ
แล้วก็เพิ่งจะผ่านมาไม่กี่วันเนี่ยค่ะ ก็สอนออนไลน์ให้พี่ไอริชค่ะ

ร้องเพลงออนไลน์ให้พี่ไอลิส
เพราะฉะนั้นเราจะสอนออนไลน์กัน อะโทรมา จี๊ดจี๊ดจี๊ดตึงเปิดวิดีโอคอลสวัสดีค่ะนักเรียน อะคุณครูวันนี้อยากให้คุณครูมาสอนร้องเพลงหน่อย
ครับ เอาเอาเอา ได้ค่ะ
คนบ้านเดียวกันนะอยากให้ ครูสอน ท่อนฮุกให้หน่อยค่ะเรียนได้เนื้อ ยังลูก
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจ ครูครูครู ครูคะ
ไม่ได้ร้องเพลงหนูอยากเรียนเต้นมากกว่า คน
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
คอยังไงดีครู มันจะมีอยู่

เพราะ อ่าตรงไหนยังไงครูอีก
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ อ๋อ

ผ่านด้วยเหรอครู อ๋อต้องอยู่
คนบ้านเดียวกันมามองตากันขอเข้าใจอยู่
ใช่ไหมครับครู ลูกคออยู่ตรงยู ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ค่ะ อยู่ อยู่
อยู่ อ๋อ อ๋อต้องลูกลูกคอ
ต้องเขย่าอย่างนั้นใช่ไหมคะ อยู่

ดีใจนะคู่เนี้ยไม่ไม่นึก

สนุกไหมลูกเวลาสอนเพื่อนในออนไลน์สนุก
วันนี้ตินาลูกจะมาร้องเพลง

เพลงอะไร ร้องเพลงหงฟ้าค่ะ
เป็นลูกคอดีเลยคุณ

ครู แค่นี้นะ
ไม่อยากคุยแล้วอะ วางหู

เพลงหงฟ้าของพี่แอนมิชัยนั่นเองนะครับ

ช่วงหน้าน้องตินา
อย่างเพลงหงฟ้าจะทำได้ดีแค่ไหนรอฟังกันครับ
วินนี่เป็นไงบ้างครับลูก น่ารักมากฮะ ไม่เขาถามถึงเรื่องเพลง

ฟังเพลงเพราะๆจากน้องตินาครับในบทเพลงหงฟ้า

มากฮะเออตอน

ยิ้มยิ้มนี่นี่

คอดีมากๆฮะ ก็ เก่ง
มากๆครับ พอแล้ว อะเป็นยังไง

เขาก็จะยุกยิกยุกยิกยุกยิกนะนู่นนี่นั่นพูดกับ

มากๆแล้วไม่น่าเชื่อ

ชีวิตได้ขนาดนี้พี่เอ

การ ควบคุมเสียงบาง

น้อยลูกมันเล็กน้อยจริงๆ ฟัง

ฝนให้มากให้เส้นเสียง

แบบในทุกรูปแบบเลยแล้วหนูจะ

ตินาเก่งมากลูก

ไงจ๊ะ โห แม่ ลูกแม่เนี่ย สวรรค์

ไอ้ว่าเด็กคนนี้คือ

ศิลปิน แต่ก่อนที่เวลาและ

ฝนพยายามแล้วก็พัฒนาด้
ภูมิใจในตัวเองได้ตินา

รับฟังแล้ว
ก็พัฒนาที่สำคัญ

พี่หอยครับ

ไม่ดีอะ เออ ล้า คือนอกจากพี่แอน

โน้ตนี้แบบน้อยมากเลย นะที่จะ ได้อย่างเงี้ย หง โน้ตไหนโน้ตไหนโน้ตไหนนะ
ฟ้าเมื่อยล้า ร้องให้พี่ฟัง

ในช่วงหน้าน้องวินนี่จะ
หวั่นใจเบอร์ไหนแฟนน้องวินนี่

มาช่วยน้องกันเร็ว อยู่กับฉัน
ได้ไหมให้แกเท่าเป็นตายายในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีวัน หงฟ้า ไม่ลา บอกเรา
ฟังพี่นาร้องแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตินานี่ก็เอื้อนเพราะมากๆเลยค่ะ
แล้วก็สมแล้วที่เป็นคุณครูของหนูค่ะ

คอของตีนาทำให้หนูขนลุกเลยค่ะ
หนูเชื่อว่าตีนาจะต้องเอาคะแนนมาให้พวกเราได้แน่นอนค่ะ
วินนี่ ครับ เมื่อสักครู่นี้เห็นแล้วใช่ไหมลูก
เขาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ คือเขาช่วงที่โควิดเข้ามา
จนผมก็ฝึกกระบองจีนครับกระบองสองท่อน

แล้วหนูไปได้ท่าควงกระบองมาจากใคร?
ไปผมไปดูหนังมาครับเรื่องยิปมัน

ได้ไหมลูกเอามาอุปกรณ์มาครับ
มันไว้ตีหัวเห รอ เฮ้ยจริงเปล่า โอ้ ย เฮ้ยได้นะเนี่ย เอ้ ย ผ

เหมือนกันครับ อ้าว เอาเหรอสอนออนไลน์ อ้าว

ใช้นี้ครับ อันนั้นไม่ได้ครับ
เออเออถ้าใช้อันนั้นจะสู้ได้เหรอ
อันนี้จะได้จบไป
เป้งเป้งเดียวหงายเลย เปลี่ยนเก่งมากเลย

อ๋อไม่ต้องเหรอ โอ้โห ไม่ต้อง
กับเด็กสตรีคนชราเนี่ยพี่เก่งนักแหละ

ไอ้แซค มีหลับ
พี่แซ่น

ไป พ่อ
ฉันไม่เชื่อฮะ

พอพอ มาเข้าที่
มาขอบคุณพี่แต๊กมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณพี่แต๊กครับ

วันนี้วินนี่มาในบทเพลง

ตราบจุลีดินนะครับของปู่จานลองไม้นั่นเองนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาฟังบทเพลงจากวินนี่ครับ
ในบทเพลงตราบทุลีดิน
ฟังรางไปพร้อมกันฟังรางไปพร้อมกัน ฟังรางไปพร้อมกันฟังรางไปพร้อมกัน โอ้ สวัสดี
ครับ วันนี้เรามาฟังเพลงตราบธุลีดินในเวอร์ชั่นของเช่า รับ มีให้แค่เท่านี

นี้ไม่มีมากมายดังใครเขามี มีให้เพียงนิดน้อย แต่ให้ไปเกินร้อย ไม่มีเงินตรามคุณชะตาไม่เหนือ
กลอย ไม่มีรถเก๋งแอร์เย็นอย่างใครเขามี
ไม่ตีแอคชั่นท่อดังและคันเก่า
ที่ไรหน้าตาในสังคมไฮโซ
เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงลอยเป็นทุลี
กลับสู่ธรณีฟังรักนี้ไปพร้อมกัน
ฟังเรื่องไปพร้อมกัน
ฟังรางไปพร้อมกัน
มีเธออยู่กับฉันสู้งานในทุกวัน
ถึงไรยศถาศักดินาใด ถึงชนจะลังเกประชาไทย
คนเรารักกันอยู่ที่ใจ เงินทองหาแต่ละกระสูนไป
เราจะรักกันจนแก่เท่าไม่ใช่รักกันไว้แค่
บางคู่รักกันไว้แค่ บางคนรักกันหวังเอา
ก็บางทีรักกันเพราะว่ารอสวย บางคู่รักกันเพราะว่าตีมวย
ผู้หญิงบางคนรักผัวรวยกระเทยรู้ผู้ชายเพราะ
ขอบคุณเธอที่รักถึงแม้ไม่มีอะไร
มีแค่ตัวกับหัวใจที่อยู่กันไปจนวันตาย
อยู่กับฉันได้ไหมให้แกเท่ามันตายาย
ในบั้นปลายสุดท้าย
ของดวงชีวิตอยู่เคียงคู่กันแบบนี้
ให้ร่วงโรยเป็นชุลี

ฟังดังไปพร้อมกัน
ฟังรางไปพร้อมกัน
โอ้มีเธออยู่กับฉัน
สู้งานในทุกวัน

ในสังคมชะตาฟ้าลิขิตจะหรือจะสู้มานาคม
อยู่กับแต่ในลวกฝันแล้วชนะความจน
อดทนอีกนิดลาพินิจวิติจ้ะ
วินนี่คนนี้ไม่ใช่แค่ราชการ

ไม่เคยอาจจะรักแม่ยอดจริงไม่ทอดทิ้งจนวันตาย
กับฉันได้ไหมให้แกเท่าเป็นตายาย
ในวันปลายสุดท้ายของดวงชีว
อยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงเลยเป็นทุลี
กลับสู่ธรณีฟังรังนี้ไปพร้อมกัน
ฟังรางไปพร้อมกันฟังรางไปพร้อมกัน
ฟังรางไปพร้อมกัน ฟังรางไปพร้อมกัน
ฟังรางไปพร้อมกัน ฟังรางไปพร้อมกัน โอ้
ขอบคุณครับ
วินนี่ตราบทุลีดินนะเออสู้สุดตัวเหมือนกันนะ
เห็นตัวเล็กอย่างนี้นะ เป็นไงจ๊ะตินาจ๋า

แต่ลุกขึ้นเต้นนะนางลุกขึ้นเต้นด้วยเลยนะ

วินนี่มีความเป็นนักแสดงสูงมากนะ
จริง ๆ แล้วแบบว่าถ้าเอาดีทางด้านเนี้ย
มันจะดีมากแต่ไม่ใช่ร้องเพลงไม่ดีนะครับ
แต่ความแข็งแรงของการร้องเมื่อกี้เนี่ย
มันมันมันน้อยไปนิดนึง
เพลงนี้มันร้องมันต้องใช้เสียงสูง
แล้วก็เสียงที่แบบทรงพลังพอสมควรเลยปู่จ๋านี่เขาเวลาเขาร้องเขาอื้อหือเขาเอื้อนเขาอะไรเนี่ยเขาจะสุดยอด
แค่เพิ่มเติมความแข็งแกร่งของเส้นเสียงนะครับ

ใจมองว่าวินนี่โจทย์ของวินนี่อยู่ที่
เวลาที่วินนี่ทำอะไรก็ตามอะอาจจะต้องเอ่อเติมในเรื่องของ ลูกเล่น
ในแง่ของการร้องที่มากขึ้น
เพราะว่าจริงแล้วรูปลักษณ์ภายนอกเขาเนี่ยมันดึงดูดมากอยู่แล้ว
แล้วเขามีความเป็นธรรมชาติเหมือนเนี่ยเหมือนจับคู่ที่ธรรมชาติกับธรรมชาติมาเจอกันเลย
คือเวลาพูดอะไรไปเนี่ยเขารับมุกเขาเล่นมุกเขามีอาเจิกอาจากอะไรอย่างเงี้ย
นะ มันคือธรรมชาติของเขาเลย เพราะฉะนั้นน่ารักจังหวะดี
ไอ้มองว่าวินนี่แค่แค่เติมสิ่งที่มันทำให้สิ่งที่ธรรมชาติอยู่แล้ว
เหนือธรรมชาติขึ้นไป
เหนือธรรมชาติไม่ได้หมายถึงแปลกประหลาดนะลูกนะ
หมายถึงว่า หมายว่าถึงว่ามันดีขึ้นไปอีก
เออเข้าใจไหมไม่ธรรมดาลูก

วินนี่อะ เขามีความเท่อย่างบอกไม่ถูกอะ
หุ่นเหินหน้าตานี่คือเขาพร้อมอะ
คือเหมือนพระเจ้าปั้นมาแบบนี้ให้มาเป็นศิลปินเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่

ที่วินนี่จะต้องเติมนั่นก็คือความแข็งแรงของเส้นเสียง
ความแข็งแรงของการที่เราจะควบคุม
ทุกตัวโน้ตให้มันอยู่ภายใต้อำนาจของเราอะ

ถ้าหนูควบคุมได้ทุกตัวโน้ตให้มันอยู่ใต้อำนาจของเรา

อันนี้ วินนี่จะเป็นคนที่ครบเครื่องมากๆ
เพราะฉะนั้นต้องฝึกและต้องฟังเยอะ

ก็เพลงตาบธุลีดินนะครับร้องยากมากเลยครับ
แต่วันนี้วินนี่นะครับทำดีที่สุดแล้วครับ
อย่าลืมเชียร์พวกเราทีมสุภาพบุรุษสุดซ่า

เด็กซ่าทั้งสองทีมขอเชิญขึ้นสู่เวทีครับ

รักทำดีทั้งสองคนครับเป็นกำลังใจให้ครับผม

คณะกรรมการครับจะต้องลงคะแนนแล้วครับว่า

ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ
ระหว่างหงฟ้าและตราบทุรีดินนะครับ

มีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบหกคะแนนนะครับ
รอบที่สามยกที่หก
ทีมที่ชนะคือทีม

สุภาพสตรีสุด
เป็นยังไงบ้างลูกตินาวันนี้ได้รับชัยชนะไปกับบทเพลงหงฟ้าคะลูก
ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนแล้วก็คณะกรรมการด้วยค่ะ
แล้วก็วันนี้หนูรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่สามารถคว้าคะแนนอีกสองคะแนนมาให้เพื่อนได้ค่ะ

ก็จะเอาคำที่คณะกรรมการบอกไปปรับปรุง

ดีครับลูกโชคดี เก่งลูก
วันนี้นะฮะไม่มีคณะ กรรมการใช้ สิทธิ์ยกกำลังซ่า จะได้กะบอก บุญลี แล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ได้ไปสองคะแนนและทีมสุภาพบุรุษสุดซ่านะครับ
ในตอนนี้มีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบหกคะแนน
สุภาพสตรีสุดเฟี้ยวมีคะแนนตามมาขึ้นมาแล้วครับเป็นสิบสี่คะแนน
และในยกหน้าจะเกิดอะไรขึ้นทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ
ร่วมกันเป็นกำลังใจด้วยในร้องได้ยกกำลัง
กำลังซ่ายกกำลังซ่ายกกำลังซ่า
กรรมการตัดสินใจยกคะแนนในยกนี้ให้น้องตินา
ทำให้น้องวินนี่ยังไม่เคยชนะเลยแม้จะร้องมาแล้วห้ายก
แต่การต่อสู้ยังไม่จบโอกาสแก้มือยังมี
เอาใจช่วยเด็กทุกคนกันต่อได้ในร้องได้ยกกำลังซ่าครับ
รอบที่สามยกที่หกก็จบไปแล้วนะครับ
อ่ารู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาอีกสองคะแนนครับ
รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ทำคะแนนตีตื้นขึ้นมาแล้วค่ะ

ทุกคนครับ ถึงหนูจะร้องเพลงแพ้ แต่หนูเต้นไม่แพ้นะครับ งั้นเรา
กันหน่อยมาตาบอยู่ ควัน ป่า น้องเอ้ยคำพา นั่นคำตา คนป่า น้องเออจะเอ
กับเจ้าชายเพลงลูกทุ่งครับผม รัก รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากมีเพียง
สองเราอยู่กับจันเหมือนเคย วันนี้จะนิ่งไม่กวนควัน จะมีเวลาให้พี่บ้างไหมจะมีเวลาให้พี่ ปี